อุบัติเหตุนะคะพาคุณผู้ชมไปดูโชเฟอร์หนุ่มอายุ ยี่สิบห้า ปี
ขออภัยนะคะยี่สิบเก้าปีขับรถพ่วง ขออภัยนะคะยี่สิบสองล้อ
เสียหลักไปพุ่งชนบ้านคนและชนรถจักรยานยนต์
ตัวเขาเองเนี่ยติดอยู่ในรถนะแล้วก็ร้องด้วยความเจ็บปวด
เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปช่วยเหลือต้องเอาร่างออกมานะคะ
แต่นอกจากที่จะไปช่วยเขาไปเจอบางอย่างในตัวเขาด้วย
ในตัวเขามียาบ้าค่ะมีทั้งสี่สิบเมตรน่ะและนี่เป็นภาพนะคะ
ช่วงที่เขาขับรถผ่านมาเส้นทางเส้นทางหนึ่งนะคะแต่ว่าอันนี้เป็นรถเปล่านะคะ
เขาไม่ได้บรรทุกหรือว่าไม่ได้อยู่ในช่วงที่ทำงานแต่อย่างใดเนี่ยนะคะ
แต่ว่าไม่มีภาพในช่วงที่เกิดเหตุรถแต่ว่าบนรถบรรทุกพ่วงยี่สิบสองล้อคันนี้
สรุปสุดท้ายไปพุ่งชนซุ้มขายน้ำพุ่งชนบ้านคนซึ่งอยู่ริมถนน
พุ่งชนรถจักรยานยนต์และพุ่งชนเสาไฟฟ้าหักไปสามต้นค่ะ
สิ่งที่คุณสุภาษาพูดคือไม่มีในคลิปนะ
ไม่มีค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะตำรวจสภห้วยยอดเข้าไปตรวจสอบเลย
เพราะว่ามันก่อให้เกิดความเสียหายกับเนี่ยค่ะเสาไฟฟ้า
และที่เจ้าหน้าที่อีกส่วนหนึ่งต้องเข้าไปก็คือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
เพราะว่าจะต้องตัดไฟเป็นการชั่วคราวนะคะ
พอไปถึงไปเจอรถที่ประสบอุบัติเหตุนะคะ
ไปตรวจสอบความเสียหายของบ้านสามหลังรั้วเหล็กกำแพงพัง
โครงสร้างของบ้านบางส่วนก็เสียหายซุ้มน้ำก็ได้รับความเสียหาย
รถจักรยานยนต์ติดอยู่ใต้ท้องรถนะคะ
เสาไฟฟ้าเอ็นล้มขาดสามต้น
ส่วนผู้บาดเจ็บก็คือคนขับรถพ่วงนั่นแหละ
ชื่อว่านายเจนพบแก้วประจำ
นายเจนพบร่างเนี่ยอัดติดกับคอนโซลอาการสาหัสนะคะ
แต่ยังคงรู้สึกตัวแต่เจ็บปวดตลอดเวลาค่ะ

เจ้าหน้าที่ใช้เครื่องตัดทางนำตัวออกมาส่งโรงพยาบาล
ไรช่วงที่ค้นนี่แหละไปเจอสิ่งผิดกฎหมายอยู่ในตัวเขา

ซึ่งถูกพุ่งชนเขาบอกว่าขณะที่เกิดเหตุ
ตอนนั้นกำลังคุยกับช่างอยู่
กำลังที่จะขับรถออกจากบ้านไปต่อพรบด้วย
แต่ช่วงนั้นได้ยินเสียงดังสนั่นปั้ง
รีบออกมาดูค่ะปรากฏมีรถพ่วงพุ่งชน
ตอนนั้นตกใจมากเป็นเสี้ยววินาทีจริง
เพราะกำลังจะถอยรถมาถึงหน้าบ้านอยู่แล้ว
แล้วถ้าออกมาประจวบเวลาเหมาะกันพอดี
จะเป็นอุบัติเหตุใหญ่เลยฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ ตกใจมากเลย
ก็ในจังหวะที่เสี้ยววินาทีที่พี่กำลังจะออกรถจากข้างหลังออกมาพอดีเลยนะ คือพอพี่คุยเสร็จพี่กะว่าพี่จะไปต่อพรบ แล้วก็ออกรถทางนี้อยู่ทุกวันเลย และในช่วงช่วงไม่ถึงห้านาที
สำหรับคนขับรถกระบะตอนนี้

อาการค่อนข้างสาหัสนะคะตำรวจบอกว่า
เดี๋ยวรอให้เขาหายก่อนแล้วจะเรียกมา
พูดคุยเพิ่มเติมสอบถามถึงข้อเท็จจริงนะคะ

ตรวจหาปริมาณแอลกอฮอล์ด้วย

และนอกจากนี้ยาเสพติดที่เจอในตัวเขา
ตำรวจบอกว่าก็ต้องขยายผลเพิ่มเติมด้วยนะ

ในกรณีทำให้ทรัพย์สินทางราชการ
ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกันค่ะ

ทรัพย์สินของประชาชนด้วยนะครับ